ศึกยอดมวยไทยรัฐจัดป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวท
พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์
อัดกับผู้ท้าชิง เข่าพญายมลุ่มน้ำโขง
สันเพชรนำแสงก่อสร้าง

ศึกยอดมวยไทยรัฐ วันเสาร์ที่ แปด เมษายนนี้ บ่ายสองโมง
ศึกยอดมวยไทยรัฐ มวยดี ดูฟรี ไม่มีการพนัน